รอบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บุกไปจับยกแก๊งก็คือทั้งเสพทั้งขายด้วย
แต่ไอ้คนเสพคนขายบอกพี่ใจเย็น

นี่ไม่ใช่การซื้อขายฮะแต่มันเป็นค่าจ้างจากการลงแขกดำนาฮะ
ผมอธิบายได้ครับ มันไม่ใช่ของผมครับ ก็มึงถือมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ยังบอก ก็มึงถือมาอยู่ตะเกียบ สะกดรอย ของ ใครอะเออ
ตามมา นะฮะเป็นภารกิจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามไล่ตามจับนักค้ายาเสพติดฮะอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์เจ้าหน้าที่คือกว่าจะมาเจอคนนี้นะเขาล่อ ซื้อจับมาเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดจนกระทั่งมาเจอหนุ่มรายนี้นะฮะยังไม่พอยังไม่พอ ครับ ฮะ
ไปตามจับหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งก็คือทศพลปานาราช หัวหน้าแก๊งอยู่ตรงไหน อยู่ไกลออกไปสักนิดหนึ่งฮะ

แต่ลูกพี่ใครลูกพี่ชี้มาที่นี่

ไม่ยอมให้เป็นเงินไม่ยอมให้เป็นเงินเป็นทอง

ให้เป็นยาบ้ามาเอ้าแล้วทำไมรับอะ

ภารกิจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ส่ง
ตำรวจภูทรยางศรีสุราชดำเนินคดี

ขายยาก็อยู่ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้นะ ไม่ได้อยู่แล้วฮะ